คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของความรักกันบ้างดีกว่านะคะ
มันชักจะยุกยิกหัวใจตลอดมีสีสันตลอด

บางคนเนี่ยเลิกลากันไปส่วนบางคู่แม้เปิดตัวสวานแหววเลย
วันนี้บันเทิงไทยรัฐได้รวบรวมมาให้ดูแล้วนะคะ
จะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ กลายเป็นซีซั่นคนโสดโปรดจีบซะงั้น เมื่อเหล่าคนบันเทิงประกาศยุติความสัมพันธ์กันไปหลายคู่ เรียกว่าทำเอาแฟนคลับที่คอยเชียร์ตกอกตกใจกันไปตามๆกัน ซึ่งแต่ละคู่หลายคนไม่คิดว่าจะสวม Converse แยกทางกัน อย่างเก้าสุภัสรากับชาวช
ด หลังคบหาดูใจกันมานาน สาม ปี ซึ่งเธอก็ให้เหตุผลที่ต้องปิดฉากรักครั้งนี้ว่า มาจากทัศนคติและไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกัน
ส่วนเรื่องมือที่สามไม่มีเกี่ยวข้องตอนตัดสินใจเลิก
แต่พอก้าวใช้สถานะโสดก็สวยปั้วปังขึ้นเยอะ
วดหุ่นแซ่บในชุดว่ายน้ำเรียกว่าสดใสเบิกบานไม่น้อย
ส่วนอีกคู่ที่ทำเอาแฟนคลับแปลกใจถึงเรื่องการเลิกรา
นั่นก็คือแพรวานิชาพัฒน์กับหน่องธนา ที่ถือว่าเป็นคู่หวานที่น่ารักตั้งแต่เปิดตัว
นับว่าเป็นเวลา สอง ปี เรามักจะเห็นทั้งสองมีกิจกรรมร่วมกัน และดูไลฟ์สไตล์คล้ายกันมาก
ทั้งๆที่ยังรักทำเอาบรรดาคนรักหน่องแพรวาต่างเสียดาย
แต่ก็เข้าใจทั้งคู่ว่าพยายามเต็มที่ที่สุดแล้ว
แต่อย่างไรแล้วแพรวาได้ใช้สถานะโสดก็สวยแซ่บโชว์หุ่นในชุดว่ายน้ำฉ่ำๆไปเช่นเดียวกันค่ะ
ด้านคู่รักต่างวัยอย่างโฟสกลรัฐกับไทม์ไทยแพลงศิลป์ที่อายุห่างกันถึง สิบ ปี
ซึ่งคู่นี้คบหาดูใจกันมานานเจ็ดปี
ช่วงแรกยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ
แต่ทั้งสองก็ไปไหนมาไหนและตัวติดกันเสมอ

แม้จะมีข่าวลือเรื่องการเลิกลาเป็นระยะ
แต่ดูท่าทางจะประคองกันได้
จนมาตอนนี้ข่าวลือเรื่องการยุติความสัมพันธ์

แต่ทั้งสองก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันถึงความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไป
มีเพียงความเคลื่อนไหวในโซเชียลที่ต่างคนต่างใช้ชีวิต
งานนี้ไม่รู้จะมีลุ้นให้ข่าวหรือไม่เป็นจริงอยู่ไหมนะคะ
อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยในช่วงนี้
เมื่อกี้ซีซั่นคนโสดตอนนี้ปรับโหมดมาเป็นฤดูรักหวานฉ่ำกันหน่อยค่ะ
สำหรับหนุ่มสาวในวงการบันเทิงที่จับมือกันปลูกต้นรัก
และประกาศคบหาดูใจกันก็อวดโมเมนต์หวานถี่ยิบ
อย่างบอยปกรณ์ที่ครองโสดมานานนานต้องพ่ายหัวใจให้กับสาวยิ้มหวานเฟพรประวี
โดยเฮียบอยได้ยืดอกแมนรับว่าตามขายขนมจีบให้สาวเฟย์
และคอยไปเอาอกเอาใจพาไปทานข้าวเที่ยวต่างประเทศและเทคแคร์ไม่แผ่ว
จนตอนนี้สาวเฟย์ยอมใจอ่อนใช้สถานะแฟนแล้ว
เรียกว่าคบหาดูใจกันไปในทางที่ปังมีงานคู่เจาะคิวรอทั้งสองเพียบ
ส่วนคู่นี้อาเล็กธีรเดชกับสาวโบเมลดา เรียกว่าเป็นคู่ที่เปิดตัวกันมาก็หวานหยด
มีสีสันในหัวใจกันอย่างมาก เริ่มต้นสถานะอาจไม่ชัดเจน
แต่ตอนนี้วันเวลาผ่านไป หกเจ็ด เดือน สเตตัสความสัมพันธ์ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้น
สาวโบเอ่ยปากบอกว่าถ้าจะให้หนุ่มอเล็กเป็นแฟนก็เป็นได้แล้วค่ะ
ปิดท้ายคู่หวานอีกคู่ของวงการบันเทิงในตอนนี้
ก็เป็นนุ่มยิ้มหวานแบงค์ทิติกับเน็ตไอดอลสาวพิมถาธานิดา
ข่าวเรื่องการคบหาดูใจกันมาก็เกิดขึ้นในระยะหนึ่ง
ในโซเชียลทั้งคู่ก็อวดความน่ารักกระหนุงกระหนิงกันอยู่ตลอด
ยิ่งพอได้ควงกันออกงานอีเวนต์แบงค์กับพิมถาก็น่ารักมุ้งมิ้งเอามากๆ
บอกเลยว่าเรียกเสียงกรี๊ดการ์ดจากแฟนคลับกระหึ่มค่ะ
ว่ากันด้วยเรื่องความรักหลากหลายแง่มุมมุมมองคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าจะรักแบบไหนนะคะก็อย่าทำร้ายตัวเองแล้วก็อย่าทำร้ายผู้อื่นนะคะ

มากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์และ
ชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ